โอ๊ยพี่ขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมอย่าโดดนะอย่าโดดนะ
โอ๊ยอ้ายลงมา อย่าโดด เป็นจะเป็นหยังเครียดโควิด
โอ้ยจังสิล่ะบ่ต้องเป็นห่วงวัคซีนก็สิมา
เยียวยากับซิมี่แล้ว โอ้ยอย่าเป็นห่วงอย่าโดดลงมา
อย่าโดดลงมาเถอะคุณผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารานะคะ

วันนี้วันที่สิบกันยายนนะคะเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกค่ะ
พี่เขาอยู่ข้างบนแบบนี้ดิฉันก็เป็นห่วงนะคะ

อย่าลืมเป็นห่วงสภาพจิตใจคนในครอบครัวด้วยนะคะ
ตรวจสอบทุกวันเช่นเดียวกับการตรวจสอบสภาพอากาศค่ะ
ทั้งสามท่านนะคะบอกว่าฝนจะตกต่อเนื่อง
ถูกต้องแล้วค่ะแต่ย้ำแบบนี้นะคะ
ฝนที่จะตกลงมาหลังจากนี้ไป
ไม่ได้เกิดจากอิทธิพลของพายุโกนเซิน
เพราะว่าเขายังไม่ขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมกัน
สิ่งที่จะต้องตรวจสอบก่อนอย่างแรกก็คือ
ภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ชม
จะเห็นนะคะว่าหย่อมฝนกระจาย
และจะเห็นสีแดงสีส้มอยู่ที่บริเวณอ่าวตังเกีย
นั่นคือพายุที่เขากำลังจะพัดขึ้นฝั่ง
ส่วนที่บอกว่าฝนที่จะตกช่วงนี้ในประเทศไทยค่ะ
เกิดจากเนี่ยค่ะอย่างแรกเลยก็คือหย่อมฝนตัวแอลใหญ่เนี่ยนะคะ
จะทำให้เกิดฝนในภาคเหนือภาคกลาง
และภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ล่ะภาคใต้ก็ยังมีฝนเหมือนเดิมนะคะ
ระมัดระวังเหมือนเดิมเพราะว่าลมประจำถิ่นค่ะ
ก็จะพัดขึ้นมาพัดสอบขึ้นมา
ทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ส่วนนี้คือสภาพของลมนะคะ
เป็นการตรวจสอบ สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้ไปค่ะ
จุดที่เป็นสีม่วงสีแดงพายุโกนเซินล่ะค่ะ
เขายังอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยนะคะ

กำลังจะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามด้วยนะคะ
ที่บอกมาเนี่ยแล้วเรากำลังดูถึงเรื่องของพายุโกนเซิน
เพราะว่าช่วงที่เขากำลังจะพัดขึ้นฝั่ง
คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงสุดสัปดาห์นี้
จะยังไม่ได้ทำให้เกิดฝนตกในประเทศไทย

จันทร์อังคารพุธมาแล้วค่ะ
ฝนมาแน่นเลยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ส่วนนี้คือวินดี้ค่ะเว็บไซต์วินดี้นะคะ
บ่งบอกถึงสภาพอากาศในประเทศไทย

ฝนเนี่ยมาประมาณเก้าโมงสิบโมงนะคะ
เน้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
แต่หลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงเป็นต้นไป

มาเต็มค่ะทุกพื้นที่ในประเทศไทย

ตรวจสอบให้ดีรวมถึงเรื่องข่าวด้วยนะคะ
สองเรื่องนี้เราต้องเอามาประกอบกัน
ภาคใต้ตอนนี้ยังคงต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังนะคะ

เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วฝนตกหนักน้ำท่วมนะคะ
โดยเฉพาะอำเภอศรีเก่าอำเภอกันตังอำเภอปะเหลียน

ทะลักล้นคลองเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชน
บางจุดคุณผู้ชมเห็นไหมคะเด็กคนนี้
ถึงอกค่ะถึงอกแปลว่าหนึ่งเมตร
สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปลาที่อยู่ในกระชัง
ตอนนี้ไม่อยู่ในกระชังแล้วค่ะหายไปกับน้ำ
ขณะที่น้ำตกอ่างทองในตำบลนาเมืองเพชร
ล่าสุดน้ำหลากรุนแรงกระแสน้ำเชี่ยว
อุทยานบอกว่าพักก่อนนะนักท่องเที่ยวนะ
มาเที่ยวไม่ได้นะคะช่วงนี้นะคะน้ำตกปิดค่ะ
ส่วนพื้นที่ต่อไปภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางตอนบนพิษณุโลก
สวยไหมคะสวยแต่อันตราย
และสังเกตเห็นน้ำค่ะเป็นสีแดงแบบนี้
ไหลเชี่ยวกรากเลยนะคะมาจากลำน้ำเข็กค่ะ
ช่วงนี้นะคะใครที่เป็นชาวพิศนุโลก

จุดลุ่มต่ำระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตร
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็พยายามที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน
ที่อยู่ปลายน้ำที่ได้รับผลกระทบค่ะ
พี่พี่จะลงมาแล้วเหรอ
ลงมาแล้วเหรอเอ้าทำไมลงมาเร็วจังพี่ต้องการอะไรอะอ๋อพี่ต้องการเต้น
ลิซ่ามาแล้วค่ะลิซ่ามาเต้นพร้อมพี่แล้วนะคะพี่เห็นไหม
ทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้คุณผู้ชมเห็นไหมคะการเต้นเนี่ยมันก็ช่วยผ่อนคลายให้เราแก้ไขปัญหาได้
เอาดิฉันลาไปแล้วนะคะจะเต้นย้อมใจพี่เขาหน่อยค่ะสวัสดีค่ะช่วงนี้ลิซ่าเปิดอัลบั้ม
แต่อันนี้ลิซ่าพาเพลินนะคะขอโทษที ได้แค่นี้จริงๆ